เมื่อแวดวงธุรกิจการประกันภัย

ประกาศไปเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ

เดิมทีถ้ารถยนต์จะจับพิกัดระบุตำแหน่งได้

จะได้อุปกรณ์ไปติดตั้งกับตัวคอนโซลรถ
เพื่อนำไปสู่การตรวจสอบเช็ค
แล้วก็ให้คะแนนการขับขี่ที่ดีด้วยครับอะเราไป
ดูรายละเอียดกันเลย บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ แคท Telecom ร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศไทย หรือ เอ ที ซี ไอ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค และนิตยสาร e-Leader นิตย
สารสำหรับผู้นำ ไอ ซี ที ในองค์กร โดยบริษัท เอ อาร์ ไอ พี จำกัดมหาชน ได้ร่วมกันจัดโครงการ ไอ ซี ที Best Practice Award สองพันสิบห้า เพื่อมอบรางวัลให้แก่องค์กรธุรกิจทั้งภาครัฐและเอกชน
ที่นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ประยุกต์ใช้ได้อย่างดีเยี่ยมที่สุด
และต่อยอดธุรกิจจนประสบความสำเร็จในแง่มุมต่างๆ

กับองค์กรธุรกิจอื่น ๆ ต่อไป
ซึ่งโครงการนี้ได้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่สองแล้ว

ในวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเอง
และมีสองรางวัลที่น่าสนใจในปีนี้

วงการไอทีและวงการทำประกันภัย

รางวัลประเภทนวัตกรรมแอปพลิเคชัน
หมายถึงการออกแบบและพัฒนาแอปบนสมาร์ทโฟน
ด้วยแนวคิดและนวัตกรรมที่สร้างสรรค์
และรางวัลพิเศษสำหรับโครงการนี้
รางวัลผู้บริหารด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
และการสื่อสารดีเยี่ยมที่สุดแห่งปี
โดยผู้ที่คว้าสองรางวัลนี้ไปครอง
นั่นก็คือบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน
และการประกันภัยรถยนต์มารวมไว้
พร้อมกับแอปพลิเคชันเป็นเจ้าแรก

บริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชน

มาอธิบายถึงที่มาที่ไปกันเลยดีกว่าครับ

ที่เป็นตัวที่ผลักดันให้เราได้รับรางวัลนี้นะครับ
มันจะเป็นอุปกรณ์ที่นำไปใช้กับผู้ขับขี่รถยนต์
ซึ่งในระบบอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ
ก็จะมีระบบที่เชื่อมต่อสัญญาณผ่าน
ระบบสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ในการเก็บข้อมูลการขับขี่ของผู้เอาประกันภัย
ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการขับขี่
ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเร่งเครื่องอย่างกระทันหัน

หรือการหักเลี้ยวอย่างกระทันหันนะครับ

แล้วมีการประมวลผลข้อมูลออกมาเป็นคะแนน
ซึ่งเจตนารมณ์แล้วเนี่ยนะครับ
เมื่อผู้ขับขี่นะครับได้รับผลสะท้อนในเชิงของพฤติกรรมที่ที่สะท้อนออกมาเป็นคะแนนนะครับแล้วทราบว่าจุดไหนคือจุดที่จะสามารถปรับปรุงพฤติกรรมในการขับ
วันที่เรามีความภาคภูมิใจว่า

ที่ทำให้เราสามารถที่จะจูงใจให้ผู้ขับขี่รถยนต์นะครับ
หันมาให้ความสนใจตระหนักถึงพฤติกรรมการขับขี่
แล้วปรับปรุงการขับขี่ให้ดีขึ้น
เพื่อสังคมไทยของเราจะน่าอยู่ยิ่งขึ้นครับ